สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ พบ

วิโรธเสียชีวิตจมกองเลือดที่

เต็มใบสีดำของคนร้ายทำต
เอาไว้ ขณะที่กล้องวงจรปิด

ไว้ได้อย่างชัดเจน

สอบถามเส้นทางก่อนกลาย

ไอโฟนหกที่อยู่ในมือของผู้ตายแต่

รถจักรยานยนต์หลบหนีไป ผู้เห็นเหตุการณ์

ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันจึงออกมา

ใช้อาวุธมีดแทงผู้ตายก่อนจะปาด
ซ้ำแล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี

ตำรวจสนโคครามแกะมรอยตาม

อนาคตไกล กลางดึก
ของวันที่หกมกราคมสองพันห้ามร้อยหกสิบ

ร็จจังหวัดนนทบุรีและจับกลุ่ม

ต่อมา กิติกรมือมี

ขายผลไม้จึงต้องการใช้
เงินและมีดที่ใช้ก่อเหตุ

สู้ แต่แต่เราไม่เห็นจำเป็นต้องฆ่าเขาเลยนี่ แล้วแต่พี่จะคิด

ผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขา ยอมรับโทษครับ
ผมตอนแรกผมไม่รู้ว่ามันจะฆ่าครับผม
ไม่รู้เลย ชวนมากระชาก ไอ้นั่นน่ะรู้ครับ
จะมาชิงอะแต่ผมไม่รู้มันจะมา

ผู้ก่อเหตุทั้งสองคนถูกแจ้งข้อหา
ไม่เพียงเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง

ยังไปก่อเหตุชิงทรัพย์ซ้ำอีก
นับเป็นภัยต่อสังคม

สารชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตสถานเดียว
หลังพิจารณาพฤติการแล้วจำเลยก่อเหตุร้ายแรง
มีประวัติก่ออาทยากรรมหลายครั้ง
ยากแก่การปรับปรุงนิสัย
คำสารภาพเกิดจากการจำนวนต่อพยานหลักฐาน
จึงไม่มีเหตุลดโทษ
ผ่านไปหนึ่งปี ยี่สิบสี่ เมษายน สองพัน
สารอุทธรณ์พิจารณาแล้วเห็นว่า
จำเลยทั้งสองให้การรับสารภาพมาตั้งแต่ชั้นจับกลุ่ม

สมควรลดโทษลงกึ่งหนึ่ง
พิพากษาจำคุกตลอดชีวิต
สวัสดีครับ